มาอีกคู่ค่ะเจอกันเหมือนกันรักครั้งหนึ่งเคยหวาน
แต่ครั้งนี้มันจางไปแล้วนะคะสำหรับมะปรางแล้วก็อัดเยสเตอร์เดย์นั่นเองค่ะ
ก่อนหน้านี้เขาก็ดูรักกันมากเลยนะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ลงตัวกันมากเลยทีเดียวแล้วก็คิดว่าจะไปได้ไกลด้วยนะคะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วไปไม่รอดค่ะมะปรางบอกเลยว่าครั้งนี้ยอมรับกันตรง
คุยชัดเจนแล้วคุยกันซึ่งซึ่งหน้าด้วยนะคะว่าจบกันเถอะจบลงด้วยดี
สาเหตุเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างที่หลายคนร่ำลือกันนะ
คือถ้าไม่ปลื้มเนี่ยเขาคบกันมายังไงตั้งสี่ห้าปี

แต่จริงมะปรางเขาบอกว่ามันมีเหตุผลหนึ่งที่ทั้งคู่ไม่สามารถข้ามผ่านไปได้นะคะ
แล้วก็ย้ำด้วยว่าอัดเองเนี่ยเป็นแฟนที่ดี

คงไม่สามารถผ่านเรื่องราวนี้ไปได้ไปฟังมะปรางวิราการกันเลยค่ะ
เราพยายามมองข้ามปัญหาไปเรื่อยๆ มองข้ามปัญหาไปเรื่อยๆ
อยู่ด้วยกันมันดีอยู่ด้วยกันมันมีความสุข
แต่พอวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะข้ามสเต็ป

จุดที่ทำให้หนูแบบรีบตัดสินใจนิดนึง
เพราะว่าแม่หนูเป็นกระดูกคุณ
หนูรู้สึกว่าหนูจะต้องรีบก้าวไปข้างหน้า
เพื่อจะต้องดูแลแม่ให้ดีที่สุด
เขาแบบไม่ร้องเลยแล้วก็ คอยตบไหล่ด้วยซ้ำ
เขาเป็นคนน่ารักคนหนึ่งเลยอะ
ปีที่ผ่านมาหนูไม่เคยรู้สึกว่าหนูเสียเวลากับเขา